ที่จังหวัดระยองนะคะเด็กชายอายุเก้าขวบค่ะถูกเพื่อน
เอาน้ำมันมาราดทั้งตัวเลยแล้วก็จุดไฟเผา
น้องได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสนะคะตามร่างกายเนี่ยมีแผลจากการถูกไฟไหม้
และคุณหมอก็ออกมายืนยันแล้วด้วยนะคะว่า
จะทำให้น้องเป็นหมันไปตลอดชีวิต
นี่คือภาพนะคะที่เขาถ่าย

จะเห็นว่าตามร่างกายมีแผล
คือผ้าพันแผลพันทั้งแขนทั้งขา
จุดไฟเผาไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเดินได้หรือเปล่า
แต่ที่หมอยืนยันคือน้องเป็นหมันร้อยเปอร์เซ็นต์
คือตลอดชีวิตนี้เป็นหมันไปแล้วเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามแม่ของน้องคนนี้ค่ะเล่าให้ฟังบอกวันเกิดเหตุเป็นช่วงเย็น
มกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นลูกก็คือน้องที่ได้รับบาดเจ็บ
นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนคนอื่นที่ลานกว้างในสวนยาง
ใกล้กับปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญของหมู่บ้าน
จากนั้นเด็กชายคนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละเล่นด้วยกัน
เอาเงินเหรียญสิบไปหยอดตู้น้ำมันเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็กรอกใส่ขวดจากนั้นเอาน้ำมันที่ตัวเองเพิ่งหยอดมาเนี่ยนะคะ
ราดใส่ลูกชายตัวเองซึ่งก็เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็จุดไฟเผาซ้ำลูกชายร้องด้วยความเจ็บปวด
เพราะว่าไฟมันลุกไหม้ทั่วทั้งตัวแล้วเนี่ยนะคะ

ก็เสียใจอะค่ะบอกว่าไม่น่าจะเกิดเหตุแบบนี้เลย
ทำไมต้องมาเกิดกับลูกเราด้วยทั้งทั้งที่ลูกเราไม่ผิด
ลูกเราเล่นของเราอยู่ดีแต่กลับกลายมีเด็กคนนึงมาทำ
ก็ไม่ขออะไรมากก็ขอแค่มาดูแลน้อง
คอยมาถามว่าน้องเป็นไงบ้างแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องคืออยากให้เข้ามาติดตามว่าน้องเป็นยังไงบ้างไหม

ไม่ต้องเข้ามาเพื่อแบบยื่นมาช่วยเอาเงินมาให้ไม่ไม่จำเป็นใช่ไหม
ค่ะเพราะเขาก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ
ฝากฝั่งของครอบครัวเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณพ่อของเด็กที่ก่อเหตุ
เขาก็บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้
ไปเยี่ยมน้องที่ถูกไฟลุกท่วมทั้งตัวเนี่ยนะคะ
เห็นแผลแล้วเห็นอาการของเขา
ลูกชายทำเกินกว่าเหตุจริงคุณพ่อบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุล่ะสาเหตุคิดว่าลูกชายรู้เท่าไม่ถึงการ
และก่อนหน้านี้คือน้องเนี่ยมีลักษณะเป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่นนี้นะคะ

หลังจากเกิดเหตุหากครอบครัว
ที่จะครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยากจะให้รับผิดชอบอะไรตัวเองยินดีนะคะ
เอาฟังเสียงพ่อเด็กคนก่อเหตุค่ะ
ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่มีก็หาเช้ากินข้าวเหมือนกัน แต่ว่า สงสารไหมสงสารผมสงสาร สงสารเด็ก มากกว่านะแต่ว่าเด็กมันผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ที่ว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลไม่ได้อะไรที่นั้นนะผมก็ไม่มีรถ ไปไม่อะไรเงี้ยผมก็ กะว่าเออเดี๋ยวกลับมาแล้วไปดูที่บ้าน
แต่ที่แรกผมไม่คิดว่าเป็นเยอะขนาดนี้ด้วย

แต่ทีนี้นับไปนั้นมาโอ้โหมันดูแล้วมันเยอะ

ส่วนอาการล่าสุดของน้องที่ถูกไฟไหม้เนี่ยนะคะ
ปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังคงต้องรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ส่วนการเยียวยาทางโรงเรียนเองทางพมจังหวัดระยองเองจะเข้ามาดูแล
แล้วก็จัดการเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลให้เด็กที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเด็กคนที่ก่อเหตุบอกว่าจะอาจจะต้องมีการนำตัวไปดูแลทางด้านพฤติกรรมที่แสดงออกค่อนข้างรุนแรงต่อไปค่ะ